คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลเขาแชร์อะไรกันเนี่ย

มารุมทำร้ายมารุมเป็นยี่สิบคนเลยนะคะ
แล้วน้องเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บหนึ่งในนั้นเนี่ย
สาหัสเลยคือเอ็นแขนเนี่ยขาด
แล้วทีนี้ครอบครัวค่ะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
มันต้องใช้เงินในการผ่าตัดแสนกว่าบาท

เขาก็แชร์ในโลกโซเชียลกันระดมทุนขอรับบริจาค

เป็นสภาพของนักเรียนมัธยมผู้ชายสามคน

อยู่ในสภาพคือเลือดท่วมเลยค่ะ

ถูกนักเรียนช่างกลคู่อริย่านบางจากเนี่ย

แล้วมีน้องมัธยมหนึ่งในสามเนี่ย

แต่ว่าผู้ปกครองไม่มีเงินมากพอ
ค่ารักษามัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ
ก็เลยมีการแชร์มา
ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเนี่ย

ที่บริเวณถนนสรรพวุฒินะคะแถวบางนา
ล่าสุดค่ะรุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่า
ของโรงเรียนมัธยมที่ถูกทำร้ายเนี่ยพอเขารู้ข่าว
ก็เลยมีการเอาเรื่องนี้ไปโพสต์
ระดมทุนขอรับบริจาคจากคนที่ต้องการช่วยเหลือ
แล้วคนใจบุญบริจาคมาเยอะเลยนะคะ
ได้เงินบริจาคแล้วประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท
แสดงว่าตอนนี้น้องที่สาหัสเนี่ยที่เอ็นแขนข้างขวาขาดเนี่ยนะคะ
สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้แล้วที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
ส่วนน้องอีกสองคนที่เจ็บเหมือนกัน
ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสำโรง
อาการไม่สาหัสเท่าน้องที่เอ็นแขนขวาขาดเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็อยากรู้ความคืบหน้าผู้สื่อข่าวของเรา
เห็นโพสต์นี้แล้วก็พยายามติดต่อไปทั้งที่สนบางนา
แล้วก็ติดต่อไปที่สพสำรงเหนือ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมโรงพักทั้งสองที่เนี่ย
บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบ
ตกลงเกิดเหตุพื้นที่ไหนล่ะฮะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบดูก่อนว่า
สรุปแล้วถนนตรงจุดนี้มันอยู่ในพื้นที่ของโรงพักไหน